วัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะประเทศไทยเหลือระยะเวลาอีกเพียงหนึ่งเดือน
ถึงแม้ว่าในระยะนี้ฝนจะตกน้อยกว่าค่าเฉลี่ยก็ตาม
แต่มีลุ้นค่ะเพราะว่าในช่วงกลางสัปดาห์หน้านะคะจะ
มีพายุโซนร้อนโนอึนค่ะที่พัดเข้าบริเวณเวียดนามค่ะ
เคลื่อนตัวผ่านลาวและคาดว่าจะพาดผ่าน

ทำให้บริเวณดังกล่าวนะคะมีฝนตกหนัก
เพราะฉะนั้นนะคะประชาชนที่อาศัยอยู่ในจังหวัดสกลนคร
น้องคายนครพนมอุดรธานี
มุกดาหารขอนแก่นอำนาจเจริญศรีสะเกษ
อุบลราชธานีสุรินยะโสธรบุรีรัมย์
กาฬสินธุ์นครราชสีมาร้อยเอ็ด
เลยและบึงกาฬนะคะพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในจังหวัดดังกล่าว
ต้องระวังอันตรายจากฝนตกสะสมนะคะ

คุณผู้ชมคะเราไปชมภาพของพายุทรายพัดเข้าถล่มประเทศตุรกีค่ะ

พายุทรายก่อตัวเป็นกำแพงสูงนะคะ
ซึ่งเกิดขึ้นหลังจากที่ตุรกีต้องเผชิญกับความร้อนและก็อากาศที่แห้งแรงค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ